พอได้ตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเตะแล้วเพราะแก่ละ เรียกว่าน้องเสือได้เลือดเราไปเต็ม ใช่ครับ
ว่าขาไม่ค่อยดี วันนี้เรามาเป็นงานวันเกิดของพี่แซนวิชเนาะ ใช่วันเกิดแซนด์วิชนี่วันเกิดแซนด์วิชเขาการก็มาด้วย
ถือว่ามาทำทำเรื่องดีๆวันเกิด ใช่ใช่ใช่
วันเกิดปีนี้มีอะไรพิเศษไหมคะกว่าทุกปีไหม อ๋อให้ไปแล้ว
ให้ไปเมื่อกี้ให้ของขวัญไปแล้ว

ดีขึ้นครับดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ โล่งขึ้นสบายขึ้น
เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ก็แต่ว่าดี

ให้กำลังใจเยอะเนี่ยการกับแซนก็อยู่ด้วยกัน
เห็นว่าตอนนี้ก็อยู่บ้านเดียวกันแล้ว

มีเพื่อน

ก็ ตอนนี้ก็ฟิตฟิตอยู่ไปเล่นในประเทศไทยนี่เยอะนะ
ตอนนี้คอนเสิร์ตที่เมืองไทยนี่เยอะมาก
เดือนหน้าก็ไปต่างประเทศ
พี่ดีไหมคะเวลาไปทัวร์แล้วเจอแฟน

ตอนนี้คนยิ่งเขาอยากเขารู้สึกว่า
เขาอยากจะดูเราไปเล่นว่าจะเล่นได้เหมือนเดิมหรือเปล่า

เยอะเยอะ เยอะมาก มันเป็นกำลังใจให้เราช่วยเรื่องโรคซึมเศร้าด้วยไหมพวกนี้

อยากฝากไปถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะ
เพราะว่ามีโรคนี้อันตรายมากนะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนต่อสู้ต่อไปนะ
อย่าท้อแท้กับความเป็นโลกนี้
เพราะว่าเห็นคนเป็นแล้วมีการฆ่าตัวตรงฆ่าตัวตายกันเนี่ย

ช่วงนี้นี่คือเรากินยาหรือว่าเราใช้พี่การพี่แซนเป็นกำลังใจให้เราแทน กินยาครับ สองคนก็จะคอยบ่น พี่ยงนี่ช่วยได้เยอะไหมคะ ช่วยได้
ลูกนี่คือช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ช่วยได้ครับช่วยได้
แต่งตัวสวยจัง ขอถาม ถาม

ไม่ได้ถามไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่พูดใช่ไหม
ยังยังไม่ยังไม่มีเลย ตอนนี้ยังไม่มีเลยยังไม่มีเพลงใหม่เลย